ทางมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะ เตรียมจัดงานวลัยลักษณ์ เอ็กซ์โป สองพัน
เปิดบ้านวลัยลักษณ์งานประชุมสัมมนาวิชาการ
ระดับชาติและนานาชาติ และงานวลัยลักษณ์เกษตรแฟร์ค่ะ รักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์กล่าวว่า งานวลัยลักษณ์
Expo นะคะแบ่งพื้นที่จัดงานเป็นโซนต่างๆค่ะ
จะเป็นมหกรรมวิชาการเปิดบ้านวลัยลักษณ์ค่ะ มีการจัดนิทรรศการแสดงผลงานทางวิชาการ
ผลงานของนักศึกษาทั้ง สิบสาม สำนักวิชา ตลอดจนลานศิลปะและวัฒนธรรมค่ะ
คอนเซ็ปต์เรื่องตามรอยพ่อเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นความมุ่งมั่นความตั้งใจของเรา
ที่จะนำโครงการต่างๆที่ดำเนินการตามโครงการพระราชดำริซึ่งอยู่มีอยู่มากมาย
แล้วก็นำเราก็นำโครงการต่างๆเนี่ย มาจัดในเทศกาลเพื่อชี้ แสดงให้ประชาชนเห็นว่า
ตามโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านั้น
เป็นสิ่งที่ถ้าพวกเราชาวไทยทุกคนน้อมนำไปปฏิบัติ
ก็จะเกิดประโยชน์กับชีวิตเป็นอย่างยิ่งและมีตัวอย่างจริงให้เห็น
อันนี้ก็คือสิ่งที่เราพยายามจะเผยแพร่สิ่งเหล่านี้นะครับให้เป็นที่ประจักษ์กับพี่น้องประชาชนทั่วไปครับ
นอกจากนี้นะคะยังมีพื้นที่ในส่วนอื่นๆที่จะมีการจัดกิจกรรมต่างๆ
อาทิการจัดนิทรรศการท่าสถิตในดวงใจ นิทรรศการภาพถ่ายตามรอยพ่อ ณ นครศรีธรรมราช
การประกวดแข่งขันหุ่นยนต์ การสาธิตการตรวจสอบสารเคมีตกค้างในอาหาร
กิจกรรมการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์จำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนสินค้าโอท็อปค่ะ
และมีการบรรยายพิเศษจากดรสุรินทร์พิศสุวรรณอดีตเลขาธิการอาเซียน
การประชุมวิชาการนานาชาติครั้งที่ สอง การประชุมวิชาการระดับชาติวลัยลักษณ์วิจัยครั้งที่ เก้า
และการสัมมนาอื่นรวมทั้งสิ้น สิบสี่ รายการค่ะ
ในส่วนของงานวลัยลักษณ์เกษตรแฟร์ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิดเกษตรทฤษฎีใหม่
ตามแนวพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่เก้า
มีการจัดแสดงนิทัศกาลทางการเกษตร การสัมมนาวิชาการทางการเกษตร
การออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรและสินค้าทั่วไปด้วย
งานจะมีขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมจนถึง หนึ่ง เมษายนนี้นะคะ
ใครว่างก็สามารถแวะไปเที่ยวกันได้ด้วยค่ะ